อีกเหตุหนึ่งก็เป็นปัญหาทะเลาะวิวาสทำร้ายร่างกายกันเหมือนกัน
เพราะว่านุ่มใหญ่คนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ
เพื่อนบ้านเนี่ยเตรียมเครื่องเสียงจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ค่ะ
ไม่พอใจค่ะโวยวายอารวาสเครื่องขวดเครื่องของ

เดี๋ยวเรามีภาพเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ
นี่ไม่ใช่การแข่งขันศิลปะป้องกันตัวอะไรคุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นจริงนะคะ
แล้วก็เป็นคลิปที่ถ่ายเอาไว้ได้
เป็นช่วงนาทีที่นายสมศักดิ์สมนามอายุสามสิบหกปี
ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะเข้าไปอารวาส
แทงคนที่อยู่ในบ้านเลขที่หนึ่งสองสามหมู่หก
ตำบลพรมนีอำเภอเมืองนครนายกได้รับบาดเจ็บ
แล้วตำรวจก็ได้เข้ามาระงับเหตุ
แต่ก็ต้องออกแรงจนเหนื่อยกว่าจะควบคุมตัวเอาไว้ได้
จากนั้นก็นำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
รวมทั้งตัวนายสมศักดิ์เองด้วย
เพราะว่าเขาก็ล้มหัวกระแทกถังขยะ
ในช่วงที่กำลังไล่คนในบ้านบาดเจ็บกันไปนะคะ
ส่วนเจ้าของบ้านคือนางสาวพาซินีจอโรค่ะ
ก็บอกกับทีมข่าวนะคะว่า
ตัวเขาไม่เคยมีปัญหาอะไรกับนายสมศักดิ์มาก่อน
แต่ว่าก่อนเกิดเหตุที่บ้านเนี่ยเตรียมจะจัดทำบุญขึ้นบ้านใหม่
ก็เลยมีการทดลองเปิดเครื่องเสียงเครื่องไฟ
แต่พอเปิดมาได้ครึ่งเพลงเท่านั้นค่ะ
นายสมศักดิ์ก็ตะโกนโวยวายออกมาบอกลูกจะนอน
แล้วก็คว่างขวดเข้ามาในพื้นที่ที่จัดงาน

เขายังกลับไปเอามีดที่บ้าน
มาแทงน้าชายของนางสาวพาซินี
ได้รับบาดเจ็บที่ขาด้วยค่ะ
เราไปฟังข้อมูลจากทางด้าน

เขาบอกว่าได้คบกับผู้ก่อเหตุ

ตัวผู้ก่อเหตุมีอาชีพรับจ้างรายวันค่ะ
และที่ผ่านมาเคยโดนข้อหาเมาแล้วขับ

ตอนนั้นตำรวจตรวจพบว่า
ปัสสาวะมีสารเสพติดในร่างกายด้วยนะคะ
ส่วนครั้งนี้ตัวเธอเองก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่
ผู้เกาะเหตุอารวาสเกิดจากอะไร
แต่ความรู้สึกตอนนี้คืออยากจะเลิกรากันแล้ว

ถ้าหากว่าผู้ก่อเหตุถูกจับและถูกปล่อยตัวออกมา
จะมาทำร้ายลูกกับคนในบ้านหรือเปล่า
เพราะว่าที่ผ่านมาตอนเธอออกไปทำงานเนี่ย
ผู้ก่อเหตุนะพยายามที่จะมาทำร้ายลูกคนโต
ซึ่งเป็นลูกติดของเธอด้วยคือกังวลไปหมดเลยอะค่ะ
และมีข้อมูลอีกนะคะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวผู้ต้องหาเลิกงานกลับเข้ามาที่บ้าน
แล้วก็บอกกับเธอว่าจะเอาลูกไป
ตอนนั้นเนี่ยลูกก็กำลังนอนอยู่นะคะ

พร้อมทั้งด่าว่าคนในบ้านแล้วก็พูดว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้หมด
อันนี้พูดแบบสุภาพแล้วนะคุณผู้ชม

ซึ่งแม่ของตัวแฟนผู้เกาะเหตุเนี่ย
ก็ได้เกลี้ยกล่อมจนเขามีท่าทีอ่อนลง
แต่ท้ายที่สุดนะคะก็ออกไปโวยวาย

จนถึงขั้นแทงกันอย่างที่เป็นข่าวนี่แหละค่ะ
ตำรวจจึงแจ้งข้อกล่าวหานายสมศักดิ์สองข้อหานะคะ
คือเมาประพฤติตนวุ่นวายและทำร้ายร่างกายผู้อื่นค่ะ
หลังจากนี้ถ้าหากว่านายสมศักดิ์มีสติแล้ว
ก็จะมาให้ปากคำแล้วเดี๋ยวสอบสวนเพิ่มเติม